ทีมข่าวไทยรัฐทีวีปักหลักอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมนะคะ
เพื่อเกาะติดสถานการณ์มาอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดตอนนี้หลายพื้นที่เริ่มคลี่คลาย

พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรกันก่อนค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมก็เริ่มคลี่คลายเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของการฟื้นฟู
ดูเรื่องของความเสียหายทั้งบ้านเรือนทั้งท้องถนน
เพราะว่าน้ำท่วมต่อเนื่องเกือบสี่วันในพื้นที่นี้นะคะ
รอยยิ้มของชาวบ้านทั้งผู้ใหญ่และเด็ก

หลังในพื้นที่หมู่ที่ สาม ตำบลนากระตามอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
น้ำลดลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืน
จนเข้าสู่สภาวะปกติเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ชาวบ้านในพื้นที่ต่างเร่งทำความสะอาดบ้านที่อยู่อาศัย
สะอาดสะอ้านเหมือนที่ตอนน้ำยังไม่ท่วมขัง
ตู้เตียงโต๊ะวางของที่ไม่ได้รับความเสียหาย
และไม่ลอยไปกับน้ำก็ถูกทำความสะอาดและมาตั้งไว้ตำแหน่งเดิม
พร้อมเปิดพัดลมเป่าพื้นให้แห้ง
อาศัยหลับนอนในยามค่ำคืนตามปกติ
กำนันตำบลนากระตามหนึ่งในผู้ประสบภัย
ที่อาศัยอยู่หมู่บ้านนี้บอกว่า
หลังจากนี้ก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้
เพราะกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนมาว่า
จะมีฝนตกหนักอีกครั้งในวันที่ สิบหก มกราคมนี้
ส่วนปัญหาที่ทำให้น้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้
กำนันบอกว่าส่วนหนึ่งมาจากธรรมชาติ
และส่วนหนึ่งมาจากการบริหารจัดการน้ำ

พร้อมทั้งอยากให้ภาครัฐเข้ามาดำเนินการสร้างเขื่อนท่าแซะ
เพื่อช่วยแก้ปัญหาในฤดูน้ำหลากและภัยแรง
ใช่ครับผมใช่เพราะมันเป็นปัญหาต้นต้นเหตุเลยครับ
ชาวบ้านก็ต้องเดือดร้อนถึงขนาดนี้ครับ
ติดกับปัญหาตอนที่มีชาวบ้านนะครับเข้าไปอยู่ในพื้นที่
ที่จะสร้างเขื่อนนะครับมันก็เลยมีปัญหาว่ามีชาวบ้านตรงนี้เข้าไป
เข้าไปร้องเรียนทางหน่วยงานราชการว่าเขาได้มาทำกินอยู่เป็นเวลานานแล้ว
ตอนนี้ก็ได้ประกาศให้ชาวบ้านรับรู้ว่าวันที่สิบหกเนี่ยยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
ที่ทางที่ทางได้กรมอุตุได้ได้แจ้งเตือนมานะครับ
ก็ได้ให้ชาวบ้านบอกว่าอย่าเพิ่งขนของลงจากที่สูงนะครับ
ให้เลยวันที่สิบแปดไปก่อนนะครับเพราะว่าจะได้ ให้เตรียมรับมือตรงนี้ไว้
ส่วนนี้เป็นสภาพความเสียหายของบ้านนางยียวนแตงโท
หลังน้ำลดก็พบว่าผนังบ้านที่ใช้เป็นร้านค้าขายของชำ
พังเสียหายไปเป็นแถบ
หลังจากนี้ก็คงต้องเร่งสร้างใหม่
เพื่อจะได้ทำการค้าขายและให้บ้านมีสภาพดังเดิม

มวลน้ำใจของผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่
มีทั้งหน่วยงานภาครัฐและหน่วยงานเอกชน
แจกสิ่งของทั้งข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มกันจำนวนมาก
ทำให้เห็นว่าในยามทุกข์ยากยังไงคนไทยก็ไม่ทอดทิ้งกัน
สำหรับความเสียหายในพื้นที่หมู่ที่๓
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนประมาณหนึ่งร้อยหลังคาเรือน
และทั้งตำบลนากระตามได้รับความเสียหายเก้าหมู่บ้าน

ชาวบ้านเดือดร้อนไปแล้วประมาณหกร้อยหลังคาเรือน
พืชสวนไร่นาเสียหายประมาณ สองหมื่นแปดพัน ไร่
ส่วนภาพรวมทั้งจังหวัดชุมพร
ชาวบ้านเดือดร้อนกว่า สองหมื่นสามพัน ครัวเรือน
ประชาชนต้องจมอยู่กับน้ำท่วมมากกว่า เจ็ดหมื่นสี่พัน คน สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน